เอ้าไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะ
นำสิริมงคลมาฝากคุณผู้ชมกันหน่อยแล้วกันนะคะ
สำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ

ที่กำลังจะใกล้เข้ามาถึงแล้วนั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่จริงนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ

มีโอกาสได้ร่วมทริปตามอาจารย์คาทาชินบัญชรไป

เดินทางไปที่วัดผูจี้เกาะภูโทซาน
สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
เพื่อทำพิธีเบิกเนธพระโพธิสัตว์กวนอิม
ปางจักรพรรดิและปางสมาธิองค์จำลองนะคะ
พร้อมด้วยเหรียญมงคลปีรกาค่ะ
ก่อนจะอัญเชิญกลับมาประดิษฐานในงาน
เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน

หนีห่าว ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาณวัดผู่จี้
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง

เรามากราบขอพร ร่วมอธิษฐานจิต
และร่วมในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
ที่มียาวนานมากว่า หกร้อย ปี
จะมีการสวดมนต์อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์เจ้าแม่กวนอิมปางจักรพรรดิ
เนื่องจากในปีรกาธาตุไฟ
ปีละกาเรืองรอง
เงินทองมากมีบารมีพร้อมพรั่งนั้น
องค์เจ้าแม่กวนอิม หรือไทอิม
คือพลังของหยินหรือพลังขององค์จันทรา
การกราบสักการะขอพรจากองค์เทพผู้หญิง
ก็จะส่งผลให้คุณผู้ชมทุกท่านทั้ง สิบสอง ปีนักกษัตริย์นั้น
เงินทองมากมี บารมีพร้อมพลั่งตลอดทั้งปีระกาเลยครับ
ในทุกๆปีเนี่ยเดอะมอลล์ก็จะมีการเฉลิมฉลองนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพุทธศาสนิกชนนะคะแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนทุกท่าน ในปีนี้นะคะเราได้จัดงานเทศกาลตรุษจีน
ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าประกายเรืองรอง
เงินทองมากมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะว่าให้ไปร่วมกิจกรรม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม จนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ
ฟังแบบนี้แล้วเห็งกันทั่วหน้านะคะ
นอกจากการอัญเชิญเทพเจ้าที่ชาวจีนเคารพนับถือกันแล้วค่ะ
ในงานยังมีการแสดงเชิดมังกรสุดยิ่งใหญ่นะคะ

แล้วก็ชิมอาหารอร่อยอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมสนใจก็สามารถไปกันได้นะคะ

พรุ่งนี้เป็นวันไหว้ส่วนวันเสาร์เป็นวันเที่ยว
เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็งรับปีใหม่
ยังไงก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ค่ะ